เกมไทยลีกกันบ้างนะครับถือว่าค่อนข้างร้อนแรงเลยครับ
สำหรับผลงานของ สิงห์ท่าเรือนะครับล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะเมืองทองในเกมบิ๊ก

นัดที่ ยี่สิบสาม นะครับ การท่าเรืออันดับที่สี่นะครับ
เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับหก เมืองทองนี่โห เจ็ดแปด เกมหลัง
ไม่แพ้ใครเลยนะครับ และนาทีสามสิบห้านะครับ
จังหวะ ชัดเจนสุดๆเลยครับ บดินทร์ผาลาในปาดเข้ามานะครับ

แล้วมาถึงโชซิมายิงจ่อๆไม่ถึงสามหลาข้ามคานครับ
ศูนย์ศูนย์ จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับ แก้เกมมาดีครับ
ลูกทีมของโชคทวีพรมรัฐครับนาทีห้าสิบเก้า
ขึ้นนำจากจังหวะของสุบัญญาปุริสายได้แปรครับ
จากนั้นครับนาทีสุดท้ายนะครับ บูโนกาโลจ่ายบอลให้เพื่อนสั้น
ครับเจอตัดครับโจซิมาอ่านไปแล้วแล้วก็ใส่เลยครับ
โอ้โหยิงยัดเสาแรกมันดื้อเลยครับปิดเกมให้ท่าเรือชนะ สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้ม
และเป็นชัยชนะครั้งแรกในบ้านเหนือเมืองทองในรอบสิบปีเลยนะครับ
แล้วก็ยังหยุดสถิติไม่แพ้ในลีกของเมืองทองไว้ที่ แปด นัดติดด้วยเช่นกัน
ท่าเรือนั้นชนะเมืองทองหมดเลยนะครับทั้งสามนัดที่เจอกันในฤดูกาลนี้นะครับ
บอลถ้วยอีกหนึ่ง หนึ่งรายการด้วยท่าเรือก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่สี่ครับมีสี่สิบแต้ม
ส่วนเมืองทองนั้นอยู่ที่หกเท่าเดิมครับมีสามสิบสามแต้ม
ส่วนอีกคู่ครับตราดอันดับเก้านะครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจ่าฝูง
นี่ก็เพิ่งจะเจอกันมานะครับในบอลถ้วยแล้วก็โอ้โหเล่นกันจนถึงช่วง ดวลจุดโทษกันเลยครับ
เหนื่อยเลยครับ แล้วมาสู้กันต่อในเกมลีกมีจังหวะลุยเข้ามานะครับ
โอกาสของบุรีรัมย์ก็มีมากกว่าแต่ว่ามีฝนตกลงมาด้วยครับเกมนี้
และนี่ครับจังหวะสำคัญนะครับมันมีลูกฟาวล์ของรัตนากรใหม่คามิมุสิทธิ์ให้เล่นนะครับ
แต่ว่าเล่นเนี่ยไม่ตรงจุดนะครับแล้วบอลยังไม่นิ่งด้วยครับนาทีแปดสิบสี่
นะครับ หลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ยกบอลผ่านทศพรศรีเรืองครับ
มุมแทบไม่เหลือแต่ว่ายิงยอดเยี่ยมมากๆบอลก็ชนเสาเข้าประตูไป
บุรีรำขึ้นนำผู้เล่นประท้วงเลยครับ สตาร์ก็ไม่พอใจนะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องวอคเอาท์ไปประมาณสิบนาทีได้ครับ
เพราะว่าบอกว่าจังหวะของตูเยสคือบอลมันยังไม่นิ่งและที่สำคัญเนี่ย
คือเล่นไม่ตรงจุดที่ฟาวด้วยครับผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นเร็วไปได้อย่างไรนะครับ
แล้วปัญหาคือลูกนี้มันดันไปเข้าครับ ก็เป็นปัญหาพอสมควรนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยครับผู้เล่นตราดก็สปีริตครับ
กลับมาลงสนามแล้วก็ไม่มีประตูเพิ่มครับมันโดนในช่วงท้ายแล้วก็เอาคืนไม่ทันนะครับ
จบเกมบุรีรำนั้นบุกมาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ครับก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไปมี สี่สิบสี่ แต้ม
นำหน้าเชียงรายอันดับสองที่นะครับตอนนี้ตามมาเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่าเดิมนะครับ
ก็ลุ้นกันสนุกเลยครับ ส่วนผลอีกสองคู่สมุทรปราการซิตี้ครับ
แพ้ให้กับเชียงรายยูนิเต็ดไปศูนย์ต่อสามแล้วก็นครราชศรีมานะครับ
เสมอกับสุพรรณบุรีไปหนึ่งต่อหนึ่ง